ณีบุญบั้งไฟของชาวเกินร้อย

ถูกต้องไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
โอ้โหนี่งานแห่บ้างไฟ

เช็คหรือยังที่บ้านมีน้ำไหม

เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาทำกันอย่างไร
คุณผู้ชมพากันมาที่นี่ก่อนครับที่ตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟขึ้น
เพื่อเป็นพุทธบูชาพ่อพญาแทนและบวงสวงปู่เผ่า
แล้วก็เจ้าโฮงแดงที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ให้ประธานฝนตกต้องตามฤดูกาล
เพื่อให้ชาวนาได้ทำการเพาะปลูกแล้วได้ผลผลิตดีครับ
อีกทั้งยังเป็นการสืบสารอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้กับลูกหลานได้สืบต่อไป

ชาวบ้านเขาจะมีพิธีแบบนี้
ไอ้ที่เห็นดำทาตัวดำมานี่แบบนี้
เขาบอกว่านี่คือประเพณีบวชควายจา
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานแล้วแหละ

ว่ากันว่าเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อถวาย
แต่เจ้าปูก็คือปู่เผ่าเจ้าโฮงแดง
เอามาจากข้าวเหมาก้นหม้อ ก้นหม้อมันจะดำใช่ไหมเรา อ้าวคุณผู้ชม ใช่
ทางลีลาก็แบบนี้ บางทีเราอาจจะต้องมีเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงภาพมันอาจจะต้องเลือนลางหน่อยเพราะแหมเล่นทำซะเหมือนหมดทุกสิ่ง

คล้องตัวด้วยกระพวนขนาดใหญ่หลากหลายลูกเลย ภายในขบวนนะครับก็ประกอบไปด้วยผู้ร่วมงานหลากหลายนะเขาบอกอย่างนี้มีทั้งควายจ่าตัวรอง แล้วก็มีเจ้าของควาย คนเลี้ยงควายก็มี และมีนี่ด้วย นางหว่านางหว่า ผมไม่แน่ใจนางหว่าคืออะไรแต่อืม ค่ะ อืม อ๋อ คะ คืออะไรคะ คืออะไรอะก็ต้องมีอยู่ในขบวนพิธีนี้เอาละคุณผู้ชมแล้วก็มีกลุ่มผู้ที่ถืออาวุธต่างๆด้วยเขาบอกว่าท
หน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย แล้วนี่มาแล้ว ขีปนาวุธ อืม ใหญ่มาก ไม่ใช่ขี บั้งนี่แหละบั้ง บั้งใหญ่จริงๆเอานี่คุณผู้ชมเห็นไหมแล้วเขาก็จะเขียนปงเขียนป้ายอะไรมาต่างๆนานาด้วยนะ
ขบวนครับขบวนตรงนี้ที่เราเห็นนะฮะบอกเลยว่าสนุกสนานจริงและเป็นการร่วมกันสืบสารประเพณีอุ้ยนี่มาจากโรงพยาบาลเหรอจ๊ะ
หมอเวรไม่ได้หมอเวรธรรมดาค่ะ
หมอเวรกรรม เออก็แซวหยอกกันไปสนุกสนาน ใจครับให้ดูบรรยากาศแบบนี้ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
แล้วก็ลักษณะของการแห่ขบวนแบบนี้เยอะแล้ว
ก็จะพูดถึงนางว่าหรือนางว่า

เหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ถือฉลอม
ถือตะก้าอะไรอย่างนี้เหมือนคอยดูแล
นางหวะใช่ไหม ถูกใช่ไหม น่าสนใจนะแต่ละอย่าง
บางทีผมก็ไม่แน่ใจตัวผมเอง
อะไรหว่าคุณชนะ อะไรหว่า เออ นางหว่า